เราตามความพร้อมกันต่อเลยนะครับเพราะว่าไทยจีนเนี่ยนะครับ
เตะทั้งสองชาติเดินทางมาถึงแล้วทีมไทยก็ลงฝึกซ้อมแล้วนะครับ
เมื่อวานที่ผ่านมามิรวรรณรายวัชโค้ชนะครับก็นำลูกทีมฝึกซ้อม
แต่ว่ายังขาดธีรสินแดงดาและชนะทิพย์สงกระสินซึ่งจะมาสมทบในวันพรุ่งนี้
รวมถึงเฉลิมพงศ์เกิดแก้วที่ติดภารกิจส่วนตัวคุณพ่อประพฤติแล้วก็คุณแม่ทิพวรรณนะครับ
พ่อและแม่ของศาสลักหายประโคนก็มาเชียร์ลูกชายถึงสนามซ้อมนะครับ
ติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกทั้งคู่ก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ปกติเนี่ยไม่มีโอกาสได้เจอกันเลยเพราะว่า ทางครอบครัวเนี่ย
ได้ทำอาชีพรับเหมาก่อสร้างก็ดีใจมากที่เห็นความสำเร็จของลูก
ซึ่งครอบครัวนะครับวางแผนว่าอยากจะซื้อที่ดินสักผืนหนึ่งเพื่อ
สร้างอนาคตและตอนนี้ก็ใกล้ที่จะซื้อที่ดินได้แล้วนะครับ
ก็อยากให้น้องพีสู้ยังไงก็มีชื่อติดแล้วก็ให้สู้
สู้ต่อไป ครับผม ก็ขอให้น้องพีสู้แล้วก็ตั้งใจ
แล้วก็ ทำให้เต็มที่ค่ะ
เรื่องของโอกาสในการลงเล่นทางโคชโตยศิริษักยอดญาติไทยนะครับ
ผู้ช่วยโค้ชก็บอกว่าพัฒนาการของนักเตะหน้าใหม่ที่เข้ามา
ถือว่าสร้างทีมสู่อนาคตในศึกอาเซียนคลับไปปีนี้กับเอเชียนคลับต้นปีหน้าได้เลย
แต่ว่าจะลงเล่นในเกมกับจีนหรือไม่เนี่ยคงต้องให้รายวัชเป็นคนตัดสินใจ

กุญสือทีมชาติจีนชาวอิตาเลียนนะครับ
บอกว่าตอนนี้เก้าอี้สั่นครอนเนื่องจากว่าผลงานช่วงหลังไม่ดี
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเอาชนะไทยนะครับไม่ได้
ส่วนเกมอุ่นเครื่องล่าสุดก็เอาชนะพม่าเพียงแค่ หนึ่งศูนย์ เท่านั้นครับ
ย้ำโปรแกรมในการอุ่นเครื่องไทยจีนนะครับถูกคู่มากนะครับ
ในวันเสาร์ที่ สอง มิถุนายนนี้ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาจะเริ่มแข่งขัน สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที
ส่วนใครไม่ว่างไปก็เปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีรอชมได้ครับ